นายหนังตะลุงจะมีแผงรูปสำหรับเก็บรูปหนังตะลุงทำด้วยไม้ไผ่จักสานเป็นลายลูกแก้วคู่หนึ่งและไม้หนีบสองคู่สำหรับประกบรูปที่จัดเข้าแผงแล้วให้กระชับ
เมื่อนายหนังแบกหรือวางแผงรูปจะต้องเอาข้างหัวขึ้นและไม่วางไว้ที่ปลายเท้าในห้องนอนมิฉะนั้นเชื่อว่าจะมีเคราะห์หรือเกิดเพศภัย
เมื่อแก้แผงฤาษีพระอิศวรต้องปักหัวหยวก รูปตลกปักปลายหยวก พระนางปักด้านขวา ยักษ์และสัตว์ด้านซ้ายและไม่ให้เกิดเงาขึ้นบนจอ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน